เดี๋ยวเราคงจะต้องติดตามการสืบสวนจากทางเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่ง
ว่าสาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไรนะคะ
กลับมาในบ้านเราค่ะไปดูเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้น
กับกรณีที่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน
หลายจังหวัดก็จะมีการจัดแข่งเรือพายท้องถิ่น

แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีพลทหารไปฝึกในการที่จะ พายเรือ
แต่ว่าเกิดเหตุสลดขึ้นก็จมน้ำหายไป
ตอนนี้ก็พบแล้วนะคะเป็นหนึ่งศพ
สำหรับพลทหารฝีพายเรือล่มกลางแม่น้ำน่านค่ะ
ขณะซ้อมพายเรือแข่งขันในงานแข่งเรือประเพณีเมื่อสามวันก่อน
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็เร่งค้นหาพลทหารอีกสองนาย

อันนี้เป็นภาพบรรยากาศความคืบหน้าในการค้นหาผู้สูญหาย
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะคะอุบัติเหตุเรือยาวเจ้าแม่พรวิมล
คือเป็นเรือประเภทเรือใหญ่ ห้าสิบ ฝีพายเนี่ยนะคะของชุมชนบ้านหัวเวียงเหนือ
อยู่ที่ตำบลฝ่ายแก้วอำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน
คือไปลงซ้อม สี่สิบเก้า ฝีพาย
ค่ะแล้วก็เกิดล่มขณะลงซ้อมภายในแม่น้ำน่านที่เชี่ยวกรากทีเดียว
โดยฝีพายศูนย์หายไปสามนาย
เป็นกำลังพลของทหารเกณฑ์ของมณฑนทหารบกที่สามสิบ
ที่ชุมชนเนี่ยเขาร้องขอให้ทหารไปมีส่วนร่วมกับชุมชนบ้านหัวเวียงเหนือ
เพื่อที่จะเตรียมแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดน่านประจำปี สองพันห้า
เหตุเกิดตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมานะคะ ค่ะ
ซึ่งผู้สูญหายนะคะประกอบด้วยสามคนด้วยกันนะคะเป็นทหารค่ะ
พลทหารนรงอินใสพลทหารสัมพันธ์อุ่นถิ่นและพลทหารยุทธพงศ์บุญมานะคะ
วันนี้เป็นวันที่สามแล้วสำหรับการค้นหาผู้ที่สูญหายทั้งสามคนนะคะ
มีการปรับเปลี่ยนแผนการค้นหาจากการลาดตระเวนทางน้ำและเดินเท้า
เดินเท้าก็คือเดินเท้าเลาะไปด้านข้างของแม่น้ำน่านไปเรื่อยหลายกิโลเมตรนะคะ
จากสองวิธีนี้แล้วมีการนำเครนเข้ามารื้อจัดกองเศษซากไม้ที่ไหลมากับน้ำ
แล้วก็มาทับถมบริเวณคอสะพานหน้าค่ายสุรพงศ์
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเรือคว่ำประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ตั้งแต่เก้านาฬิกาของวันนี้นะคะ
ท่ามกลางญาติพี่น้องของผู้ที่ศูนย์หาย
มาเฝ้ารอมารอลุ้นว่าอยากจะได้เจอ
ค่ะ ก็ระดมสรรพกำลังมาช่วยค้นหากันอย่างเต็มที่
จนกระทั่งเมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกานะคะ
ขณะที่รถเคลนชักลากซากกิ่งไม้
ก็ไปพบกับศพของพลทหารสัมพันธ์อุ่นถิ่น
ลอยขึ้นมาห่างจากจุดเรือล่มเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรนะคะ
ท่ามกลางความเศร้าเสียใจของญาติ
แล้วก็ครอบครัวของพลทหารสัมพันธ์ค่ะ
สำหรับการรื้อถอนกองเศษไม้ยังคงดำเนินการต่อไปนะคะ
เนื่องจากว่าทีมกู้ชีพกู้ภัยยังสังเกตเห็นเป็นผ้าสีเขียวอะค่ะ
อาจจะเป็นสัญลักษณ์อาจจะเป็นข้อสันนิษฐาน
อาจจะเป็นเสื้อที่ติดพันอยู่ในกองเศษไม้
ซึ่งตอนนี้ทุกฝ่ายเองก็ยังคงพยายามอย่างหนัก
ในการค้นหาพลทหารที่ยังคงสูญหายอีกสองนาย
คือกำลังค้นหาอย่างต่อเนื่องเลยนี่นะคะจนกว่าจะพบทหารทั้งสองนายละค่ะ ค่ะ
ช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาพื้นที่ภาคเหนือก็ฝนตกอย่างหนักนะคะ
ทำให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำน่านค่อนข้างเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
แล้วเขาบอกจุดเกิดเหตุมันเป็นช่วงที่เลยสะพานไปนิดนึง
แล้วเลยต่อหม้อไปและน้ำวนๆตรงนั้น น่ะ ใช่ค่ะ ทำให้เรือเนี่ยหัวเรือนี่ปักลงไปนะคะและก็ทำให้เรือล่มลง สี่สิบเก้า ฝีพายเนี่ยขึ้นมาได้ สี่สิบหก หาอยู่ สาม ตอนนี้นะ คะ อ๋อ น้ำวนด้วย เออ อืม ค่ะ ตอนนี้นะ คะ

ก็ขอให้กำลังใจทุกภาคส่วนที่ช่วยกันตอนนี้ด้วยนะคะ